เรียกว่าล็อกเกอร์ที่เขาแบบว่ามีไอเดียมีแนวคิดในการที่จะต้องแปะหน้าเจ้าของล็อกเกอร์เข้าไป

แต่มีล็อกเกอร์หนึ่งแปลกตามีคนไปหอหวยบ่อยมากนะฮะ

คือสะดุดอยู่สองอันท้ายคลิปเมื่อกี้น่ะ

คืออันที่เป็นล็อกเกอร์ที่ห่มจีวอนเนี่ยค่ะ

ใช่นี่มีแบบแจกันดอกไม้ข้างล่างมีทูบเทียนด้วยอะคุณ
เออเนี่ยช่างประดิษฐ์ประดอยเหลือเกิน

คือแล้วแต่ล็อกเกอร์นะคุณเพื่อไม่ให้เปิดผิดเปิดถูกนะฮะ
แต่ละคนก็ออกแบบสร้างสรรค์เอารูปตัวเองมาติดนะฮะ
รูปตัวเองถ่ายเป็นพรีเวดดิ้งบ้างแหละรูปตัวเองที่ถ่ายคนเดียวไปสถานที่ท่องเที่ยว
เพื่อให้รู้ว่าเป็นล็อกเกอร์ของใคร
แต่นี่ล็อกเกอร์สองอันที่แปลกตาโดยเฉพาะล็อกเกอร์ที่มีรูปพระแล้วก็มีทูบเทียน
คุณผู้ชมฮะมันต่างกับบล็อกเกอร์อื่นแล้วเขาบอกว่าโอ้โห ชนะเลิศ ชนะเลิศนะฮะ
แล้วก็เจ้าของเนี่ยคือตอนนี้ไม่ได้เป็นพระเลยใช่ไหมเป็นรูปสมัยบวชใช่ไหมเป็นรูปสมัยบวชนะ
แล้วบางคนเข้าไปคอมเมนต์บอกโอ้โหพระท่านคืองานละเอียดมากมีเครื่องสักการะด้วย
บางคนบอกโอ้หลวงพี่ก็มาเหรอนิมนต์เลยค่ะมีหวยด้วยมีให้เลขด้วยจุดทูบจุดเทียนได้เลย
เพราะว่าทำไมทูบมาคุณ ทูบที่เป็นอะไรนะเขาเรียกทูบสี่เหลี่ยม
เลขทูบเหรอ เออมันมีเลขอยู่ด้วย เออมันไม่ใช่ทูบธรรมดาไอ้ทูบสามดอกเนี่ยมีใช่ไหม
แต่ว่าไอ้ทูบสี่เหลี่ยมทูบสั้นมีเลขอยู่ด้วย
ก็นี่ไงใกล้แบบวันที่หนึ่งใกล้วันที่สิบหกล็อกเกอร์ตู้นี้ก็บางทีก็โดนแป้งโรยบ้างโดนขูดบ้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
นั่นสิฮะก็เป็นไอเดียสร้างสรรค์ดีนะคุณนะ นะครับเอาข่าวเบาๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะครับ ค่ะ ใช่